ดูแลความเรียบร้อยในการทำกิจกรรมของภาคการเมืองต่างนะครับ
แต่ก็ระบุว่าหากว่าไม่ได้ทำผิดกฎหมายก็ไม่ต้องกลัวการถูกจับ
จับก่อนขึ้นเวทีปราศัยที่จังหวัดบุรีรัมย์ ติดตามจากรายงานครับ เรื่องกรณีตำรวจบุรีรัมย์จับกุมว่าที่เขาทำผิดกฎหมายเปล่าผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นเรื่องของกฎกติกากฎหมายที่มีอยู่วันนี้ผมก็ได้สั่งการเจ้าที่ทุกหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบเข้าไปติดตามทุกพรรคกันแหละ ไม่ว่าจะพรรคอะไร
แล้วแต่ตรวจติดตามทุกพักถ้าไม่มีเรื่องเขาก็ไม่จับเขาก็ไม่ดำเนินคดีก็เท่านั้นเอง นะ ผมสั่งการไปกับฝ่ายมั่นคงไป
ถ้าท่านจะดำเนินการตามกฎหมายตามอำนาจหน้าที่ที่ท่านมีอยู่เนี่ย
ท่านสามารถกระทำได้แต่ควรจะหลีกเลี่ยงสภาพ

ถูกผิดตามกฎหมายอาญามันยังต้องการข้อเท็จจริง
หลังนายพรชัยศรีสุริยันโยธินว่าที่ผู้สมัครสสเขต
จังหวัดบุรีรำพักเพื่อไทยถูกจับกลุ่ม
ระหว่างเตรียมตัวต้อนรับคณะของคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ลงพื้นที่หาเสียงที่จังหวัดบุรีรำ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
เป็นเรื่องของกฎหมายพร้อมยอมรับว่าได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่
เข้าไปตรวจสอบทุกพักการเมืองหากไม่กระทำความผิดก็ไม่ถูกจับกุม
ขณะที่นายภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพักเพื่อไทย
ติงผู้มีอำนาจไม่ควรทำให้เกิดบรรยากาศ
การใช้อำนาจคุกคามนักการเมืองหรือทำให้เกิดอุปสรรค
ในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้ง
พร้อมระบุพักเพื่อไทยยินดีให้สอบสวนคดี
ตามกระบวนการยุติธรรมไม่ปกป้อง
แต่พักก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายพรชัยด้วย
ด้านพรรคอนาคตใหม่จัดแถลงนโยบายเปิดตัวว่า
ผู้สมัครสอสอบุรีรำครบทั้งแปดเขต
พร้อมชูวิสัยทัศน์ทลายแหล่งทุนผูกขาด
ใช้คนมีความสามารถแก้จน
โดยนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
ขออาสาเป็นตัวแทนประชาชนเข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศ
ร่างกฎหมายยกระดับการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศไทย
ให้ประชาชนคือเจ้าของอำนาจอย่างแท้จริง
ขณะที่พักภูมิใจไทยซึ่งมีบุรีรำเป็นเมืองหลวง
ก็เตรียมใช้สนามช้างอินเตอร์เนชแนล
เซอร์กิตจังหวัดบุรีรำเปิดตัวผู้สมัครสอสอสามร้อยห้าสิบเขต
ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนี้ พร้อมแถลงนโยบายของพรรคอย่างยิ่งใหญ่ กกตไม่จะไม่ส่งสัญญาณอะไรทั้ง
ให้มันทันเวลาให้เรียบร้อยเท่านั้นฮะ ไม่มีหน้าที่ส่งสัญญาณให้ใครครับ หลังปรากฏตามสื่อหนังสือราชการ
ชะลอเตรียมการจัดการเลือกตั้งของกระทรวงมหาดไทย

พรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งยืนยัน
กรกตไม่ได้ส่งสัญญาณเลื่อนเลือกตั้งไปยังกระทรวงมหาดไทย
เพราะกรกตมีหน้าที่จัดการเลือกตั้งให้เป็นไป

ขณะที่นายดุษฎีพรสุขสวัสดิ์รองเลขาธิการกรกต.
กำชับเจ้าหน้าที่แต่ละจังหวัดเก็บข้อมูลว่าที่ผู้สมัครสอสอ
เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการสืบสวน
หากในอนาคตมีเรื่องร้องเรียนเกิดขึ้น
ปิดท้ายที่นายราเชนตระกูลเวียงหัวหน้าพักทางเลือกใหม่
เข้ายื่นหนังสือเพิ่มเติมที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
คดีที่นายพร้าวบับพานว่าที่ผู้สมัครสอสอจังหวัดมุกดาหารของพรรค
ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา
แต่คดีไม่มีความคืบหน้า

และให้ตรวจสอบการบุกรุกพื้นที่ป่า
ที่มีเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปเกี่ยวข้อง
ซึ่งนายพร้าวเขียนด้วยลายมือของตัวเองก่อนถูกลอบสังหาร
โดยเชื่อว่าเป็นสาเหตุของการฆาตกรรม
พร้อมระบุผู้ตายไม่เคยร่วมชุมนุมทางการเมือง

ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่ให้สัมภาษณ์
ถือเป็นการใส่ร้ายผู้เสียชีวิต
และขอเรียกร้องให้ออกมาขอโทษ
พร้อมทั้งให้สืบสวนสอบสวนครบทุกมิติ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน